กี่วันศูนย์ติดต่อกันพี่หนุ่มจะไประบำคะ

ถ้ายี่สิบเอ็ดวันนี้ไม่เพิ่มนะหนุ่มต้องระบำแล้ว
เดี๋ยวให้ใครเตรียมชุดไก่
คนไล่ตามตามหาพี่หนุ่มอะ

ไหนเป็นคนสื่อมวลชนแล้วพี่หนุ่มเหรอคะ?

ไม่ใช่คือเรื่องวันนั้นจำได้ป่ะ
ที่เราคุยกัน ไม่วันนั้นน่ะคือ ใช่ จำไม่ได้เธอพูดไป คลิปยืนยันนิดนึง ผมขอสามเดือน
สามเดือน แกฝึกแกฝึกลำได้สวยเลยเดี๋ยวฝึกให้ เดี๋ยวจะไปลำ
ใส่ชุดไก่ด้วยนะมีขนขน เออเอามา ได้ใส่ชุดผมเคยใส่แล้วตอนผมถ่ายเรื่องดาว

แต่ถ้าไม่โผล่ แต่มันมันเอาตั้งสามเดือนอะ ไม่ พี่ ถ้ามัน โผล่ยังไงก็โผล่พี่ ก็ลำ ไง ไม่โผล่เดี๋ยวลำ
เพราะว่าตราบใดยังไม่มีวัคซีนมันโผล่เหมือนกับเราเป็นไข้หวัดมันก็โผล่
อุ้ยหนุ่มฉลาดอย่างนี้หนุ่มฉลาดอุ้ยอีเจ้าเล่
ถ้าหมดไปเดี๋ยวลำ มันไม่มีอยู่แล้วหนุ่ม
ภายในสามเดือนมันโผล่อยู่แล้ว
ก็นั่นก็ผมบอกเห็นยอดเป็นศูนย์ปุ๊บก็คือ
เอาง่ายๆปล่อยให้นักท่องเที่ยวเข้ามาปุ๊บอ่า

ถ้าไปตรวจแรงงานต่างด้าวมันก็โผล่

เอาตัวเลขน้อยอย่างนี้แล้วกันไม่ต้องมีคนติดเพิ่ม ถูก

แต่ว่าว่าแต่เจ้าแม่ตะเคียนนั้นอยู่ที่ไหนยังไม่รู้

คุณแต่งชุดหมา ไม่เอา ทุกวันนี้เกิดเป็นกระเทยเห่าหอนทั้งวันอ่านข่าวแล้วเห่าหอนมันก็ไม่คุ้มอยู่แล้ว นี่
คุณรู้ไหมเนี่ยระหว่างที่เรา เราพูดกันอยู่อย่างเงี้ยนะ อีกไม่เอา
มีคนก็ทวิตเตอร์บอกไงว่ารายการแล้วกัดยังกับหมา